เข้าไปอยู่ในนั้นด้วย อืมนะครับอะคุณผู้ชมครับ
ไปต่อที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อยนะฮะวันออกพรรษาที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยู่บ้านเขาบอกว่ามันมีเสียงเคาะประตูบ้าน
เปิดไปตอนแรกนึกว่าเป็นโจรก็เลยไปเปิดดู
มันก็ไม่มีใครแต่ยังมีความสงสัยอยู่
ก็เลยเอากล้องวงจรปิดมาเปิดดู
มันกลายเป็นดวงไฟประหลาด
แล้วในวันออกพรรษาซะด้วยไปดูครับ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

คล้ายผู้ชายออกมา เห็นไหมนี่นี่นี่อันนี้ชาวเน็ตเขาวงให้เฮ้ยทำไมมันมีกระจก นี่เหรอ
ลงความเห็นว่าโอ๊ยแสงที่เห็นน่าจะเป็นแมลงนั่นแหละ
มันบินอยู่หน้ากล้องนั่นแหละอาจจะเป็นแมลงหรือเป็นใยแมงมุม
แต่หน้าอันนี้คล้ายเหมือนกันเนอะแต่แสงที่เห็นน่าจะเป็นอะไรบางอย่างแหละ
รออยู่หน้ากล้องบินไปบินมาอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็ชี้จุดด้วย
ว่าเจ้าตัวเนี่ยที่โพสต์ไปเห็นไหมมันมีใยบางอยู่อาจจะมีใยแมงมุมลอยอยู่หน้ากล้องหรือเปล่า
บางคอมเมนต์ก็บอกนะครับว่าที่บ้านเนี่ยเจอประจำไอ้แสงแบบนี้ผ่านหน้ากล้องเนี่ยพอไปดูมันเป็นแมลงชีปะขาว
มันก็บินอยู่หน้ากล้องเต็มไปหมดพอมันสะท้อนไฟมันก็เห็นแบบนี้
สรุปแล้วเนี่ยหลายคนก็ลงความเห็นว่าน่าจะเป็นแมลงมากกว่า
หรือแต่ไม่ได้ลบหลู่นะมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงก็ได้
เลขที่บ้านนะ ลองหาดูดี